หน้ากอดคุณโอ๊ตปราโมทนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ

คนเขามีเสน่ห์เนี่ยแฟนเขา
สวยจังชื่อแบบเก๋เลย

นี่แหละคนชื่อพลอยเขาก็จะสวยแซ่บอย่างนี้แหละ

เป็นคนเก่งด้วยนะเขาคบหาดูใจกันมา
ไปส่องดูภาพหวานคุณผู้ชม

รูปดีเนาะ เออนะคะ เป็นงาน แต่เชื่อไหมว่ามีหลายคนแอบสบประมาทเหมือนกัน เป็นงานเป็นงานเนาะ
หอยมาคบกับโอ๊ตปราโมทย์อะจะไหวเหรอชื่อเสียงเรื่องผู้หญิงอะเขาเบาที่ไหนอะ
คนสบประมาทเขาลิ้นก็เป็นไร
ลิ้นเขาเป็นแบบนี้เลยเออนะคะพี่โอ๊ตเนี่ยต้องออกโรงเคลียร์เองเลยนะคนนี้จริงจังนะครับ
ที่สำคัญเรื่องเจ้าชู้อะไรโอ้ยไม่มีแล้วผมมาแก่แล้ว
ชีวิตตอนนี้มีงานที่ดีมีรักที่ดีแฮปปี้
เอาจริงทุกคนที่เริ่มคุยกับผมก็ต้องก็ต้องตั้งการ์ดมาแล้วแหละ

ระดับนึงอะทุกคนก็ต้องตั้งการ์ดมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็เป็นคนแสบเหมือนกัน
แต่ว่า ด้วยอายุได้มั้งผมว่าด้วยอายุแล้วเราก็ไม่ได้ผาดโผนเหมือนสมัยเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็
มันก็ทำมันก็คงทำให้ เพื่อนผมรวมไปถึงตัวเขาเห็นว่าเราก็นิ่งขึ้น
ผู้ชายที่มันซ่ามันซ่าอยู่วันข้ามอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราไปซ่าในทางอื่น
เราไปซ่ากับเพื่อนๆเราไปซ่ากับกับสิ่งที่เราชอบแบบซื้อรถซื้ออะไรที่เราแบบแบบอยากทำอะไรเงี้ย
สมมติพี่มีเพื่อนคุยอะพี่ก็ต้องไปเตือนแล้ว มึงพี่โอ๊ตเขามึงพี่โอ๊ตเขา
อย่างนี้นะอะเก็ตป่ะมันต้องมีอย่างนี้แล้วฉะนั้นเนี่ยทุกคนเขาก็ตั้งการ์ดอยู่แล้ว
ฉะนั้นเราก็เราก็เลยแบบโอเคเข้าใจได้
โอ้ยก็อย่าไปว่าเขาให้เขาได้แบบพิสูจน์ตัวเองหน่อย
เขาเปลี่ยนไปแล้วพี่โอ๊ตบอกเขามั่นใจเขาตั้งใจกับความรักครั้ง
ไม่หรอกด้วยช่วงอายุด้วยวัยด้วยแหละก็ควรจะจริงจังกับความรักมากขึ้น
ที่มันแบบเราเล่นมาเยอะแล้วเราถึงจะต้องหยุดแล้วก็มีเหมือนกัน
คุณก็เล่นมาเยอะแล้วนะถึงหรือยังถึงเวลาหรือยังอะ

โสดมาปีกว่าแล้วแม่พี่มีลูกคงลูกเขยที่ไหนหน้าตาน่ารักแนะนำส่งมา
เนี่ยเนี่ยตลอดเลย